เรื่องหนึ่งนะคะบนท้องถนนอันนี้เป็นอุบัติเหตุสยองเลยมีคนเสียชีวิตด้วยคุณนัทพงศ์ครับ
รถกระบะตู้ทึบซิ่งนะคะแล้วก็ไปชนซาเล้งมีคนบาดเจ็บตกน้ำด้วยนะคะ
แต่ว่าที่มากกว่านั้นก็คือว่ามีคนเสียชีวิตแล้วถูกลากไปไกลเกือบ ห้า กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชม
พลเมืองดีถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้แล้วก็เป็นคนไปบอกด้วยค่ะว่าเขาขับรถชนคนค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะคุณผู้ชมเขาขับรถตามไปแล้วก็ถ่ายแล้วข้างล่างนั่นนะคะ โอ้
ข้างล่างนั่นคือผู้เสียชีวิตแล้วถูกลากไปไกลถึงห้ากิโลเมตรด้วยกัน
เรียกว่าเป็นนาทีที่สยดสยองจริงนะ
นี่ คือชนแล้วลากไปหรือว่าศพกองอยู่แล้วแล้วลากไป เนี่ย

คือแล้วคนที่ขับเนี่ยคนที่ขับตามไปสุดท้ายก็คือเป็นคนที่ไปบอกว่า
คุณขับรถชนคนบาดเจ็บ และก็มีคนเสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถลากมา ห้า กิโล แล้วนะคะ โอ้โ ฮ
เนี่ยค่ะคนขับรถเนี่ยพอรู้ลงมาดูช็อกเลยค่ะคุณนัทพงศ์

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือถนนเลียบคลองสองอยู่หน้าปากซอยเอราวัณสี่นะคะที่ปทุมธานีนะคะ
รถกระบะยี่ห้ออีซูซุแบบตู้ทึบขาวทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะ
จอดอยู่แล้วใต้ท้องรถเนี่ยเป็นศพผู้เสียชีวิตนะคะเป็นชายหนึ่งราย
เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงก็ต้องเอาเครื่องตัดถ่างมานำร่างออกจากใต้ท้องรถนะคะ
เนี่ยค่ะก็ตรวจสอบแล้วยังไม่เจอเอกสารติดตัวนะคะยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ผู้เสียชีวิตสวมเสื้อลายทหารสวมกางเกงขายาว
แล้วนอกจากนี้นะคะมีผู้บาดเจ็บอีกสองเป็นผู้ชาย
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคลองหลวงไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
คนขับรถคือนายกิติศักดิ์คล้ายเรียนอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
เขาบอกเขาขับรถไปรับนมมาจากคลังย่านอำเภอคลองหลวงกำลังจะกลับบ้าน
ไม่รู้ว่าตัวเองขับรถชนสามล้อซาเล้งตั้งแต่เมื่อไหร่

จนมีพลเมืองดีขับมาดักหน้าค่ะแล้วบอกว่าเขาขับรถชนคนตาย
ลากศพติดมาใต้ท้องรถด้วย
ก็เลยรีบจอดข้างทางแล้วลงมาเห็นภาพ

หัวหน้าอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงจุดโยธินบอกว่า
ตอนมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนเจ็บตกตกอยู่ในน้ำคลองเอ่อตกอยู่ในคลอง

แล้วก็ทราบว่ายังมีคนขับซาเล้งติดไปกับใต้ท้องรถ
บนถนนเนี่ยมีรอยเลือดของผู้เสียชีวิตถูกลากเป็นทางยาวเลยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าสยดสยองเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ตอนนี้ทราบแล้วนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือนายไพรวันเกตเจริญ
อายุ สามสิบแปดปีเป็น ชาวอำเภอลาดหลุมแก้วปทุมธานีค่ะกินรส เฉี่ยว ชนคนแล้ว ก็ลากไปไกลเนี่ย
แล้วตำรวจเนี่ยนะคะไปตรวจแอลกอฮอล์นายกิติศักดิ์คนขับรถกระบะ
ปรากฏว่า ร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คุณณัฐพงศ์

ก็โดนข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถขณะเมาสุราไม่หยุดช่วยเหลือแจ้งเหตุไม่แสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ใกล้เคียง

แล้วก็นำตัวนายกิติศักดิ์ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีค่ะ
นี่แหละค่ะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ
ถามว่าถนนมืดไหมก็มืดแต่ว่าถ้าดูจากปริมาณแอลกอฮอล์แล้วก็สูงเกินกว่าที่ กฎหมายกำหนดมากจริงๆนะคะอืม